ไปติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาส่งคลิปไปอ้อนขอคะแนนเสียง
ในเวทีปราศัยของพรรคพลังประชารัฐที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ส่วนเรื่องสถานะการเป็นหัวหน้าคอสชของพลเอกประยุทธ์
จะขัดต่อคุณสมบัติในการเป็นแคนดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐหรือไม่
วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติออกมาแล้วนะครับว่า
ไม่ขัดคุณสมบัตินะครับติดตามจากรายงานครับ
สถานะหัวหน้าคอสชของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
แสดงความเห็นว่าเป็นตลกร้าย
เพราะผลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

หากยังวินิจฉัยเช่นนี้ก็ไม่ต้องมีหลักอะไร

นายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติ
โพสต์เฟซบุ๊กเห็นแย้งผู้ตรวจการแผ่นดิน

มีผลทางการบริหารเป็นคำสั่งปกครอง

จึงไม่ใช่เอกชนหรือบุคคลทั่วไป

ส่วนที่ว่าขอสชเป็นรัฐาธิปัตย์นั้น

ทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ภายในรถตู้ระหว่างการลงพื้นที่
พบปะประชาชนเพื่อขอเสียงส

จนต้องทานอาหารกันบนรถอีกด้วย

อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งอยู่ระหว่างการเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดสุโขทัย
เซอร์ไพรส์ผู้มาร่วมฟังการปราศัย

เพื่อจะนำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
อย่างมั่งคั่งยั่งยืน
ประชาชนที่รักทุกท่าน ผมพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่

และเปิดทางหากพักการเมืองอื่นร่วมรัฐบาล
หลังถูกสื่อมวลชนต่างประเทศสอบถาม

ตำหนิพรรคการเมืองที่ประกาศจุดยืนไม่สนับสนุนตัวเอง

ผลเอกประยุทธ์ยอมรับส่วนตัวก็กังวล
จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนเช่นกัน
แม้ว่าการแสดงความเห็นจะเป็นเรื่องภายในประเทศ
เพราะทุกคนต้องการการมีเสถียรภาพของรัฐบาล
การประกาศจุดยืนไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ไม่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นต่อภาคลงทุน
เห็นได้จากสองวันที่ผ่านมาหุ้นปรับขึ้น
ซึ่งตามหลักสากลต้องการเห็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เป็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากเสียงของประชาชนมากกว่า
เพราะถ้าไม่เคารพเสียงของประชาชนแล้ว

พร้อมระบุว่าคำกล่าวของนายสมคิต
สะท้อนตัวตนมากกว่าการมากล่าวหาผู้อื่น
ว่าเป็นนักบอยคอร์ดทางการเมือง

ผมว่าตอนนี้ที่นักลงทุนเป็นห่วงมากกว่าก็คือว่า

เขาต้องการเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมเสรีเป็นธรรม
เขาต้องการเห็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เป็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากเสียงของประชาชนจริงๆมากกว่า
อดคล้องกับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่บอกว่า

ก็เกิดจากคอสชเองที่ไม่ยอมปล่อยประเทศให้เป็นประชาธิปไตย
แต่กลับหวานเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัว

ถ้าพลังประชารัฐไม่กลับมาเป็นรัฐบาล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน